ปีที่แล้วเขาเคยจัดคอร์สฝึกอบรม
สำหรับโปรเจคที่มีชื่อว่า
ไทเทแรปบูธแคมป์ปีที่สองค่ะ
พอประสบความสำเร็จปุ๊บปีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ขันเดเวย์ก็เลยขอจัดเต็ม
เพิ่มความเข้มข้นภายในห้องเรียนมากกว่าเดิม
หลักสูตรการอบรมแบบครบเครื่อง
ที่เป็นตัวแทนเดินทางมาโปรโมทกิจกรรมในครั้งนี้

ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมจะได้ความคุ้มค่ากลับไปอย่างแน่นอน

เขาบอกว่าเออทำไมไม่เอาแบบเยอะกว่านี้

ถ้าสมมุติน้องคนไหนที่เก่งแล้วก็มีแววนะครับ
เราก็จะจับเอามาทำซิงเกิลให้แล้วก็ทำวีดีโอให้
ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ
ก็ไปสมัครได้ตามที่พี่เดย์ได้บอกไปนะคะ
คือเป็นอีกหนึ่งแนวดนตรีที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรงเลยพอสมควรนะคะ
สำหรับน้องที่สนใจก็ไปกันได้นะฮะ
ไม่ได้สนใจแนวดนตรีสนใจนักร้องได้ไหม?